อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหพอข่าวนี้มาค่อนข้างที่จะ
สะเทือนสังคมพอสมควรนะอยากให้คุณผู้ชมที่

การกระทำแบบนี้มันเป็นการแก้ไขที่ไม่ถูกต้อง

ขโมยทองสิบบาทจากห้างมาบุญครอง

เขาบอกว่าเขาอยากได้เงินเอาไปซื้อคอร์สเสริมความงาม
เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายหน้าตาดีแต่ว่าลักษณะคือจะตุ้งติ้งหน่อยคุณผู้ชม
แม่ก็เลยพาไปมอบตัวคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบหก กรกฎาคม
คนร้ายก่อเหตุวิ่งราวสร้อยทองสองเส้นน้ำหนักรวมสิบบาท
ในร้านทองในห้างสรรพสินค้ามาบุญครองกรุงเทพนี่แหละ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไปได้สิครับ
เห็นทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าน้องทำอะไร
คนนี้เป็นชายหน้าตาดีแต่ว่าลักษณะตุ้งติ้งหน่อย
สุดท้ายศาลก็ออกหมายจับตำรวจตั้งรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาท
แต่เมื่อวานนี้แม่ของผู้ต้องหาแม่ของน้องคนนี้ก็นำตัวลูกชาย
เรียนอยู่ชั้นมหกอายุสิบเจ็ดปีเองก็รู้ตัวลูกไปก่อเหตุมา
ก็พาลูกไปมอบตัวที่โรงพักปฐุมวัน
นักเรียนมหกผู้ก่อเหตุสารภาพเลย
เขาวิ่งราวสร้อยทองเพราะต้องการนำเงินที่ได้เนี่ยจากการขายทองเนี่ย
ไปซื้อคอร์สเสริมความงาม
คือน้องไปจองคอร์สเอาไว้กับคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งราคา เจ็ดหมื่น บาท
แล้วก็นำเงินที่เหลือไปใช้จ่ายส่วนตัวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อเหตุนะ
แต่ว่าพอมาเดินเล่นในห้างคุณผู้ชมเขาเกิดความคิดขึ้นมาไง
สังเกตเห็นร้านทองก็เลยแบบเอ๊ะมันไม่ค่อยมีคนเนอะมันหละหลวม
ก็เลยเข้าไปก่อเหตุคิดแค่นั้นเองนะฮะ
ด้านแม่ของน้องคนนี้ขอชดใช้ทรัพย์สินที่ลูกชายก่อเหตุทั้งหมด
เพราะว่าทางบ้านไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรเรื่องเงิน
ลูกชายทำไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่เนื่องจากว่าเป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความได้
ตำรวจต้องนำตัวส่งสารเยาวชนตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
ที่บ้านก็มีเงินมีทองแต่ว่าน้องเขาไม่รู้คิดยังไงนะฮะ
อยากเอาเงินไปซื้อคอทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้น